การเมืองเข้มข้นขึ้นทุกวันนะคะ หลังจากมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ตีจากพรรคพลังประชารัฐ
และอาจจะไปทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าตอนนี้นี่โอ้โห
ถ้าเปรียบกันก็เหมือนร่างกายที่เลือดไหลค่ะเลือดนี่ไหลออกไปแทบจะไม่หยุดกันเลย
แต่วันนี้เหมือนเลือดจะหยุดแล้วเหมือนจะได้คนห้ามเลือดแล้ว
และมีการรับเลือดใหม่เข้ามาแทนเพราะมีมือเศรษฐกิจมาร่วมงานด้วย
จะเป็นใครเป็นกลุ่มกวนไหนติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
สี่ ท่านพยายามจะถามให้ถามใหม่ถาม
ชัดๆดีกว่าเดี๋ยวไม่ตรงคำถามที่ผมเตรียมมา คำตอบเออ ชัดเจน ถามว่า ผมทวน คำถามนะดังๆสิครับ จะไปร่วมกับพลังประชารัฐไหมคะ จะไปร่วมกับ
คำตอบนะฮะ ไม่ร่วง ชัดเจนไหมฮะ
การเมืองไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่าง
เพราะตอนนี้เฮียมิ่ง มิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่สั่งให้ลูกทีมแพ็คกระเป๋าหอบหิ้วเสื้อผ้าสัมภาระ
ย้ายเข้าพักพลังประชารัฐเข้าค่ายลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเป็นที่เรียบร้อย
โดยจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
ว่ากันว่าดิวนี้ส่วนหนึ่งมาจากที่กติกาเลือกตั้งเปลี่ยนไปใช้สูตรหารหนึ่ง
ในการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์และการใช้บัตรสองใบในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ที่ทำให้พักเล็กจนตรอกไม่มีทางสู้ทางรอดเดียวก็คืออบพยพไปซบพักใหญ่
พักนายมิ่งขวัญก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะหลังจากลาออกจากพักเศรษฐกิจใหม่
ก็ไปรับเซ้งพักรักพื้นป่าของนายดำรงพิเดชมารีแบรนด์ใหม่ในชื่อพักโอกาสไทย
และเมื่อเข้าไปส่องในโลกโซเชียลพบว่าพักโอกาสไทยมีคนติดตามแค่หลักร้อยเท่านั้น
และเมื่อตรวจสอบลงลึกไปถึงการดิวครั้งนี้
พบว่านอกเหนือจากที่ลุงป้อมตบปากรับคำ
จะให้นายมิ่งขวัญนำทีมเศรษฐกิจร่างนโยบายแล้ว
ยังมีออปชั่นพิเศษพ่วงมาด้วย
คือการต่อรองขอเป็นหนึ่งในสามรายชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ประจวบเหมาะกับที่นายวีรกรคำประกอบผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐบอกไว้ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะสละเรือว่ารายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรค
ลำดับที่หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ลำดับที่สองพลเอกประวิตร
ส่วนคนที่สามวางไว้ว่าอยากได้ผู้ที่เก่งด้านเศรษฐกิจ
จึงไม่แปลกที่นายมิ่งขวัญจะเป็นหนึ่งในสามมือวาง
คนดิเดตนายกของค่ายลุงป้อม
แต่จะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ต้องรอดูความชัดเจนอีกที
หลังจากไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์แล้ว